คนร้ายคนร้ายเรื่องคดีทำร้ายร่างกายยังไม่ทราบ
ครับ ครับคนจ้างวานเนี่ยก็ยังยังเชื่อมโยงยังไม่ถึง ค่ะ
แต่ว่าก็พอได้เบาะแสของคนที่ปล่อยปล่อยเงินกู้แล้วครับ
เดี๋ยวดิฉันต้องถามท่านใหม่คือจริงต้องถามคำถามก่อนว่า
ลักษณะคดีแบบคดีนี้นะคะคือน่าจะเป็นการจ้างวานให้ทำร้ายจากกรณีเป็นหนี้
หรือว่าอาจจะมีสาเหตุอื่นด้วยคะ

ว่าการทำร้ายร่างกายเนี่ยเกิดจากเงินกู้หรือไม่

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางผู้เสียหายเนี่ย
ณวันที่เกิดเหตุที่ได้รับแจ้งเนี่ยอ่า
ผู้เสียหายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ก็ไม่ได้สตินำส่งค่ะ
จนเมื่อเมื่อ นี่เองเพิ่งออกจากโรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลเนี่ย
เรา ทางทางเจ้าที่สืบสวนเนี่ย
ก็ยังให้การไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ การ ดำเนินการตอนนี้ อ่า ทีนี้ค่ะ เชิญท่านค่ะ

เราก็เราก็เดินดำเนินการไปแล้วก็พอทราบว่าเป็นเรื่องเรื่องของการมีการกู้ยืมเงินกัน
อัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเนี่ย
ที่แล้วเนี่ยพอมี ได้เนี่ยเราก็ได้ทำขึ้นมาอีกคดี
ในเรื่องของการปล่อยกู้นะครับ เพื่อจะได้เพื่อจะได้ตัวคนที่ปล่อยกู้เนี่ยเอามาก่อน อ๋อค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ อยู่ระหว่าง ออกหมายเรียกอยู่นะครับ อ๋อคือถ้า
ถ้าดูลักษณะของคดีหรือว่ารายละเอียดกับหลักฐานพยานที่มีค่ะ
จากตัวคุณวีรพัฒน์เข้าไปรักษาตัวด้วยนะคะ
กว่าจะได้สอบปากคำกันละเอียดเนี่ยก็ต้องทิ้งเวลาหลังจากรักษาตัว
แต่ทีนี้ถ้าพอได้ พอได้ข้อมูลแล้วเนี่ยดูจากลักษณะของคดีน่าจะได้ตัว
น่าจะได้ตัวไม่ไม่ช้าไหมคะท่าน
หมายถึงในคดีทำร้ายร่างกายหรือคดีเงินกู้

ทำร้ายร่างกายเนี่ยก็ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องของคดีเงินกู้เนี่ยก็จะเชื่อ
ก็จะเชื่อมโยงจากจากคดีเงินกู้ก่อน
เพราะตอนนี้เราได้เราได้ตอนที่เราไปตรวจที่เกิดเหตุก็ตาม
หรือ จากปากคำ
ภาพวงจรปิดก็เห็นรูปร่างหน้าตาแต่ว่า คือ รูปร่างหน้าตาก็เห็นไม่ชัด
ว่าเห็นรูปร่างอย่างเงี้ยฮะก็พยายาม เอาลักษณะรูปร่างมาเทียบกับ
ถ้ามีข้อสงสัยว่าถ้าการการทำร้ายร่างกายนี้มาจากการจ้างวานและคาดว่ามา
จากการปล่อยกู้เนี่ยคือการเริ่มต้นตามที่คนปล่อยกู้ก็อาจจะทำให้คดีเร็วขึ้นได้

ไหมคะยิ่งแคบลงอ่าท่านคะเดี๋ยวขอสุดท้ายก่อนค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นคดีลักษณะที่อยากจะให้มีคนช่วยตำรวจ

คือก็แจ้งไปที่ที่ครูคดได้เลยถูกไหมคะ

ใช่ครับก็ตอนนี้บ่อแสที่ใกล้
ก็คือในเรื่องคดีเงินกู้
ที่ที่พูดว่าคุณป้าร้อยล้านเนี่ยฮะทางเองก็ตั้งตั้งบ่อแส
สำหรับผู้ที่ที่ให้เบาะแสสามารถนำไป
พาตัวป้ามาแจ้งข้อหาในเรื่องของเงินกู้ได้นะฮะ
ก็ให้รางวัลหนึ่งหมื่นบาทนะครับในเฟซบุ๊คของโรงพัก
ก็จะกดรูปภาพของคุณป้าอยู่นะฮะก็ถ้า
ได้รับบ่อแสเนี่ยให้แจ้งมาที่สพได้เลยนะฮะ
มีนำจับด้วยนะคะค่ะ

คุณป้าแกก็ปล่อยเงินกู้ด้วยตัวเอง
เก็บดอกเก็บเงินสดด้วยตัวเองเดินเก็บด้วยตัวเองนะฮะ
ไม่ใช้โทรศัพท์ไม่มีคนเดินตาม
ไม่มีอะไรเลยค่อนข้างค่อนข้างจะ เก็บเนื้อ
เก็บตัวพอสมควรนะฮะ แต่ว่า อ่าค่ะ
แต่ว่ายังยังมีคนพบเห็นอยู่ย่านย่านรังสิตอยู่นะฮะ
งั้นผมฝากนะฮะว่าสามารถถ้าพบเห็นป้านะรีบแจ้งที่สภได้เลย
จะได้เชิญตัวคุณป้ามานะฮะแล้วก็จะได้มาสอบสวนต่อไปนะฮะ
ได้ค่ะภูมิกับยังไงขอบคุณท่านมากนะคะ
สำหรับตอนนี้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับ